ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยชาวบ้านหลายพื้นที่นะเขาก็อาศัยช่วงที่
ฤดูกาลมันถึงแล้วเนาะก็เข้าป่าไปเก็บเกี่ยวไปหาของป่าสิ่งหนึ่งที่หาแล้วเนี่ย
เอามาสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมก็คือเห็ดแต่เห็ดที่จะให้ดูต่อจากนี้บอกเลยว่าไม่ได้
หาง่ายไปดูซิว่ามันคือเห็ดอะไร
นี่ครับคุณผู้ชมครับที่บ้านตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอ
ต้องการของตลาดจำนวนมาก ต้องดูเป็นเหมือนกันเนาะ
เห็ดนี่คือเห็ดอะไรอย่างเงี้ย จริงครับน้องใบตอง
สำคัญมากครับกับสภาพอากาศที่มันแปรปวนแบบนี้
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเห็ดมันชอบขึ้นอย่างนี้แหละ
แล้วการที่จะต้องดูเห็ดให้มันถูกต้องเห็ดที่ทานได้ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญ
ใช่ โดยเห็ดป่าที่งอกส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเห็ดดอกสีม่วงแบบนี้
ค่ะ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเห็ดพึ่งขม
เหรอ คือคือ มันเพิ่งขมไม่นานนี้เหรอ เห็ดพึ่งขมครับ
ก็แต่ก่อนมันหวาน ตอนนี้มันขมแล้ว มันคือผึ้งแบบตัวผึ้งอย่างนี้เหรอ?
ไม่รู้เหมือนกันแต่ชื่อของเขาคือเห็ดพึ่งขม
และจะมีมากเป็นพิเศษชวนชาวบ้านเก็บกันได้ครั้งหนึ่งหลายกิโลกรัม
นำไปขายตลาดราคาที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
ดูให้ดีบางเห็ดมันคล้ายกันกินไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
ต้องใช้ความชำนาญนะครับ
เอ้าเห็ดพึ่งขมเนี่ยเขาบอกว่ามีเนื้อสัมผัสที่กรุบ
จะนุ่มละมุนลิ้น แล้วมันเพิ่งขมไหม?
ขม ขมพึ่งขม ขมนานแล้ว

แต่ไม่ได้ขมนานแล้วคือเรื่องของเรื่องรสชาติมันขมอ่อน

ใช่เขาเลยเรียกว่าเห็ดพึ่งขม

คือเขามีรสชาติที่มันจัดจ้าน
แล้วมันตัดความขมของเห็ดชนิดนี้ได้เป็นอย่างดี
เรียกได้ว่าเป็นภาษาอีสานคือมันเป็นตา

นั่นไงอยากชิมแล้วโอ้ยเห็นแล้วก็อยากกิน

หาทานยากแล้วมาทำเป็นเมนูแบบนี้
น่ารับประทานยิ่งนักกับเห็ดพึ่งขม

ตอนนี้เลือกไม่ได้ว่าจะทานลาบเห็ดหรือว่าจะทานผัดกะเพรานะคะ